คุณผู้ชมคะพูดถึงมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบจริง
คราวนี้อ้างตัวว่าเป็นผู้การ
เป็นผู้การกรรมลอบอกว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
จะมาปฏิบัติราชการลับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ
ก็ไปลวงเหยื่อไปเอาวัตถุมงคลไปเอาพระเครื่องต่าง
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่าครึ่งล้านนะคะแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
โดยผู้เสียหายคือนายภูลสวัสดิ์ดุดดาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นางสาวพัชรีคุณสมบัติอายุ สามสิบ ปี
คนนี้เขาเป็นแฟนกันนะคะก็เอาหลักฐานเนี่ย
มาร้องต่อสื่อมวลชนบอกว่าให้ช่วยติดตามคนร้ายหน่อย
เพราะว่าคนร้ายมาแอบอ้างบอกว่าชื่อผู้การพี
เป็นนายตำรวจปราบปรามยาเสพติดระดับผู้บังคับการนะคะ

อกจากนั้นคนร้ายก็อ้างด้วยนะบอกว่ารู้จักพระผู้ใหญ่
ข้าราชการมีสีระดับสูงอีกหลายคนเลยในจังหวัด
พอบอกแบบนี้มันก็ดูน่าเชื่อถือไงเหยื่อก็หลงเชื่อ
หลังจากนั้นก็หลอกลวงค่ะบอกว่าเอาวัตถุมงคลต่างไปเนี่ย
รายการรวมมูลค่าแล้วทั้งหมด ห้าแสนกว่าบาท
หนีหายไปเลยตอนนี้ไม่เจอตัวผู้การพีที่ว่านะคะ
โดยผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวผมเนี่ย
แล้วผู้การพีก็ติดต่อมาบอกว่าอยากจะเช่าห้อง

ทีนี้พอโอนเงินค่าเช่ามาให้ก็เชื่อใจไงคุณผู้ชม
เขาก็มีการตีสนิทกันด้วยบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะฝากงานให้เป็นนายตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ทีนี้เขาก็อ้างด้วยนะคะบอกว่ามีผู้ใหญ่เนี่ย
เป็นนายทหารระดับบิ๊กของประเทศเลย
ตอนนี้ต้องการพระเครื่องหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานหน่อย
ทีนี้แฟนสาวค่ะก็คือนางสาวพัชรีเนี่ย
เขารู้จักเพื่อนที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนพอดีเลย
ก็เลยไปนำมาให้ผู้การพีผู้การกรรมลอคนนี้
ทีนี้พอดูเสร็จแล้วเนี่ยผู้การพีเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะต้องไปให้เซียนพระที่สุพรรณบุรีดู
ตัดสินก่อนว่ามันแท้ไม่แท้มันจริงไหมยังไง
แต่หลังจากที่ผู้การพีนำพระไปแล้ว
ก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้มีการแจ้งความเอาไว้แล้วด้วย
ที่โรงพักเมืองอุบลราชธานี
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครพบเบาะแสผู้การพีเนี่ย
ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวจะให้เงินรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท
ถ้าสามารถตามจับตัวผู้การกรรมลอคนนี้ได้
แล้วก็ใครที่พบเบาะแสเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ที่ตำรวจโรงพักเมืองอุบล
เขาก็เอารูปให้ดูด้วยค่ะเนี่ยหน้าตาของมิจฉาชีพนะคะ